จำคลิปที่พนักงานร้านสะดวกซื้อผู้หญิง
คือไปเต้นบนเคาน์เตอร์จุดอาหารได้ไหม?

นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับ
ชาวโซเชียลมีเดียเขาก็วิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นว่ามันไม่เหมาะสม

อืมไม่รู้น้องเขาคิดยังไงเนาะนะฮะ
ขึ้นไปโชว์ลีลาโยกย้ายใส่เอวแบบนี้นะครับ
เหมือนกับเป็นอะไรนะ

หรือว่าเป็นการเต้นในสถานบันเทิง

นี่แหละครับมันจะผิดที่ผิดทางหรือเปล่า

ชาวเน็ตดูแล้ววิพากษ์วิจารณ์กันบอกว่า
แต่อาจจะดับในหน้าที่การงาน จริง

เพราะไม่รู้ว่าต้นสังกัดจะว่าอย่างไร
และที่สำคัญจุดที่ยืนเนี่ย ดูเหมือนตรงที่ชงกาแฟป่ะ
ตรงที่จะจะรับของมา คุณดอม คุณดอมเวฟไหมคะเวฟอาหารไหมคะ เวฟ ไส้กรอกไหมคะคุณดอม นะนะฮะนี่แหละครับล่าสุดต้นสังกัดของพนักงานคนนี้ มันควรจะต้องสะอาด ไม่ดิ แบบนี้ไม่ดีกว่า
ออกหนังสือชี้แจงถึงเรื่องดังกล่าวแล้ว
ระบุว่าบริษัทได้ตรวจสอบข้อเท็จจริง

ด้วยการทำความสะอาดตามมาตรฐานสุขอนามัย

ตลอดจนอุปกรณ์ต่างในบริเวณใกล้เคียง
และสำหรับพนักงานนะฮะได้พิจารณาลงโทษพนักงานคนดังกล่าวแล้ว

เนื่องจากกระทำผิดกฎระเบียบข้อบังคับ
ตามนโยบายของบริษัทที่ มีการระบุเอาไว้

ผมก็มองไม่ออกนะครับว่าน้องเขาคิดยังไงฮะที่ทำแบบนี้ฮะ